พาไปดูโคกระบือและช้างในจังหวัดสุรินทร์

เพราะได้กินต่อสั่งข้าวหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ
ซึ่งเจ้าของเขาไม่ต้องพาไปเลี้ยงไกลหลายกิโลเมตร
เหมือนเดิมแล้วก็เลยกินต่อกับสั่งข้าวอยู่ในพื้นที่เลยนะฮะ
นี่นะครับเขาบอกโอ้โห
ต่อสั่งข้าวเยอะแยะไปหมดเลย

ก่อนเลือกกินตรงไหนก่อน ใช่นะครับเขาบอกช่วงนี้
พื้นที่ส่วนใหญ่ในจังหวัดสุรินทร์ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
เจ้าของโคกระบือก็พาสัตว์เลี้ยงลงลุยท้องทุ่งนาเลย
ปล่อยให้หากินย่าและต่อสั่งข้าว
ได้แบบว่าอิ่มน้ำสำราญเต็มที่เลยลูก
ดูภาพสิเขาเดินไปตรงไหนก็ได้เขาสบายมาก
จะเดินไปตรงไหนได้หมดเลยทั้งพื้นที่เลยนะฮะ
อกจากนี้ยังมีช้างลงมากินด้วยนี่เห็นไหม

โดยควานช้างก็นำมาผูกไว้กับต้นไม้ใหญ่นะฮะ
ปะปนกับโคกระบือโดยเขาไม่มีการทะเลาะกันนะนะครับ
ช้างบางเชือกกินต่อสั่งข้าวอิ่มน้ำสำราญแล้ว
ก็นอนหลับอย่างสบายใจ สบายอารมณ์กลางทุ่งนา

นายอัศดาวุฒิสดใสบอกว่าทุกเช้าจะนำช้าง
ออกมาผูกไว้ในทุ่งนาบ้านท่าลาดตำบลศรีนบรง
พอตกเย็นก็นำกลับเข้าบ้าน
หากช้างเบื่อต่อสั่งข้าวหรือว่าต่อสั่งข้าวหมดแล้ว
ก็จะไปตัดกิ่งต้นกระถิ่นป่ามาให้ช้างกิน
ก็เลยไม่ต้องพาช้างไปเลี้ยงไกลเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ช่วงนี้ก็สบายเลยช้างก็อิ่มคนก็สบายไม่ต้องพาไปไกล
ดูเขาเลือกกิน งวงสะบัดใช่
นี่นอน นอนอารมณ์ดีเลยสะบัดหูเบา
น่ารักมากเลยนะคะแล้วเขาอยู่ร่วมกับโคกระบือได้ด้วย
เขาไม่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่แบ่งไม่แย่งอาหารกัน